เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกช่วงค่ำเมื่อวานค่ะคือพระขับรถกระบะ
แล้วก็ขับเสียหลักไปชนรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูก
แม่เสียชีวิตส่วนลูกเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุวรรณสอนที่หน้าที่ว่าการอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะค่ำเมื่อวานสองแม่ลูกเนี่ยกระเด็นเลยนะคะกระเด็นไปตกอยู่ข้างทางอะ
เมตรได้ แม่ก็คือนางพัชรีมูลกุลอายุห้าสิบสี่ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในสภาพที่ขาหักทั้งสองข้าง
มีบาดแผลตามตัวเต็มไปหมดนะคะ
ลูกสาวคือนางสาวสุนารีมูลกูลอายุยี่สิบค่ะ
แขนหักอาสากู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ไปช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลปากพลี
คนขับรถกระบะคือพระนะคะเป็นพระสงฆ์
ชื่อพระปรีชาเครือบุญอายุสี่สิบ
พระลูกวัดวัดท่าแดงที่อำเภอปากพลี
พระเองก็เจ็บมือเจ็บสองข้าง
ส่วนรถกระบะท้ายกระบะเนี่ยไปพาด
อยู่กับแผงกั้นริมถนนล้อหลังขวา

ประตูด้านคนขับมีรอยบุบจากแรงกระแทก
จักรยานยนต์ของสองแม่ลูกเนี่ยกระเด็นไปพาดกับแผงกั้นถนนนะคะ

สภ.ปากพลีบอกว่าก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูก
เขาก็ขี่กันมาตามเส้นทางปกตินะคะ

กระบะของพระปรีชาอยู่ในเลนกลาง
พระปรีชาอ้างกับตำรวจว่า
จะไปกลับรถข้างหน้าเพื่อไปวัดที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลัก
เบรกกระทันหันแล้วก็หมุน
ชนกับรถจักรยานยนต์สองแม่ลูกจนเขาตกลงไปข้างทางนี่ค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับสามีใหม่ของนางพัชรี
ซึ่งพิการท่อนล่างนะคะ เขาก็บอกว่าทำอะไรไม่ถูกเลยครับ

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าสองแม่ลูกสติไม่ดีทั้งคู่นั้นไม่จริงนะคะ
นางพัชรีเนี่ยปกติดี

ลูกเลี้ยงมีอาการทางสมองจริงตั้งแต่เด็ก

เพราะผัวเขาเป็นแฟนเขาเป็นกู้ภัย

ตอนนั้นน่ะตอนนึงไปแล้วห้าสิบห้าสิบแบบผมอะแบบช็อกไปแล้วอะช็อกไปกับบ้าน
พวกเขาเอารถมารับไปมอไซค์นะผมนั่งกระตุกอะไรอย่างเงี้ยคิด
แล้วมันสงสารต้นยีพลอยลูกนะ บอกว่าแม่ไปแล้วหนูจะอยู่กับใคร

ผมสืบมีคำตอบไม่ได้ฮะว่ามันแค่อยู่คอ แน่นจุก น้ำตา
มาเพียบ เรามาทราบว่าแม่เสียชีวิตนี่ตอนไหน ตอนพยาบาลพูดค่ะ แต่ว่าพ่อเขาไม่อยากให้รู้ ว่ากลัวหนูจะเสียใจก็ช็อกไป อืม แล้วตอนนี้เรา โอเคแล้วค่ะ

ตกใจอะ มันมาแบบข้างหลัง มาไม่ตั้งตัวเลย

ซิ่งหรือเปล่าเมาหรือเปล่าแล้วทำไมพระขับรถ
ทางตำรวจสพปากพลีบอกว่าตรวจสอบแล้วนะคะพระปรีชามีใบขับขี่
ตรวจไม่พบแอลกอฮอลในร่างกาย

แก่ความตายและบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คือตามพระธรรมวินัยก็ไม่ได้ห้าม
เรื่องห้ามพระขับรถนะฮะเมื่อก่อนยังไม่มีรถอะไรพวกนี้ไง

รูปนี้เขาขับไปทำอะไรยังไงก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป